พาคุณผู้ชมไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ยโสธรนะคะ
รวมแล้วกว่าหกร้อยคนเขาบอกว่าทั้งหมู่บ้านโดนโกงกันหมดเลยนะคะ
ที่ว่าโดนโกงก็คือไปฝากเงินกับกลุ่มออมทรัพย์หมู่บ้านมาเกือบสามสิบปี
ตอนนี้เงินปังผลก็ไม่ได้ถอนก็ไม่ได้ ก็ถูกโกงแน่นอนแล้วนะคะ ค่ะโอ้
ชาวบ้านหนองแค่ตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้ว
ก็เลยรวมตัวการเรียกร้องอยากให้หน่วยงานภาครัฐมาช่วยเหลือค่ะ
แล้วดูสิผู้เท่าผู้แก่ ก็นี่ไง
ก็ที่เดือดร้อนส่วนใหญ่ก็ผู้เท่าผู้แก่แหละ
เขาก็ฝากเงินหวังจะมีเงินเก็บในวัยยามที่เขาเดือดร้อนใช่ไหมยามชรา
เขาฝากเงินกับกลุ่มออมทรัพย์สวัสดิการกองทุนน้ำมันบ้านหนองแค่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้ว
เพื่อออมทรัพย์ระดมทุนในชุมชน
ไปประกอบการค้าน้ำมันและร้านค้าสวัสดิการในชุมชนกันนี่แหละค่ะ เขานำเงินไปฝากกันตั้งแต่หลักพัน
จนบางคนเนี่ยหลายแสนบาทมีสมาชิกอยู่หกร้อยคน
ยอดเงินฝากรวมเนี่ยกว่าสิบเจ็ดล้านบาทเลยนะคะแต่ปรากฏว่ายังไง
เงินที่ฝากไว้ไม่สามารถถอนหรือจ่ายปันผลได้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วคุณ
โอ้โห ซึ่งเนี่ยนะหนึ่งในผู้เสียหาย
ก็คือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยคือนางเจียนคำโคสิง
บอกว่าฝากเงินเอาไว้หกแสนสามหมื่นบาทเลยนะแล้วก็เคยไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม
มีการไกล่เกลี่ยให้กรรมการกองทุนที่เหลืออยู่สามคนเนี่ยชดใช้เงินเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลาสิบปี
แต่เขาเนี่ยกลับชดใช้ได้เงินคืนเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
บางรายนะที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาบอกว่าหาเงินมาทั้งชีวิตก็ต้องสูญเงินไป
เรียกว่าชาวบ้านเนี่ยทุกข์ใจเหลือเกินก็วอนให้กรรมการเนี่ยมาชดใช้เงินคืนให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
เก็บเงินเก็บหอมรอมริบมาดูคุณยายดิเก็บกี่ปีกว่าจะได้เป็นแสน
แล้วก็ไม่ใช่เงินน้อยสำหรับคุณยายคือเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตแล้วสำหรับบางคนนะคะ
ถูกบอกปัดบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง

จะขอวอนขอให้ใครเข้าไปช่วยเหลือดีอย่างนี้นะคะ

คนเท่าคนแก่เขาก็อยากมีเงินเก็บเอาไว้ใช้ยาม
แก่เท่าแต่ฝากไปแล้วถอนคืนก็ไม่ได้
ปันผลก็ไม่ได้หายไปไหนหมดก็ไม่รู้

ตามต่อกับรถปลดทุกข์ด้วยละกันนะคะ